สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีครับ
ในประเภทอื่นกันนะครับโอ้โหวันนี้เรื่องราวของเสื้อทีมชาติ
เมื่อวานมีการปล่อยภาพหลุดออกมา
บางคนบอกว่าโอ้แพงบ้างนะครับหายากบ้างแต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่ว่าจะแพง
แพ้อย่างไรเนี่ยยอดในการสั่งจองเนี่ยผมว่าเดี๋ยวการต่อแถว
แบบยาวเหยียดจะเริ่มเกิดขึ้นวันที่สามมิถุนายนแล้วโอ้โหตอนนี้เนี่ย
ต้องมีการเตรียมที่จะสั่งทำเพิ่มแล้วด้วยครับโอ้โหในช่วงนี้คุณผู้ชม
แล้วก็เป็นเรื่องราวดีเพราะว่าติดตามให้ดีวันนี้
นี่คือความต่อเนื่องของข่าวนะครับติดตามมาเลยครับ
เอาเรื่องเสื้อก่อนแล้วกันนะครับนี่นักเตะได้ใส่กันเป็นทีมแรกแล้วกัน
เพราะว่าเขาได้ใส่ถ่ายเบื้องหลังให้กับทีมงานถ่ายสดของไทยรัฐนะครับ
แล้วก็ไซส์ใหญ่กว่านั้นเนี่ยจะขาย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีเพียงแค่ ห้าพัน ตัวเท่านั้น
ตัวทั่วประเทศนะครับแล้วก็เกรดธรรมดาหรือว่าเกรดแฟนบอลที่เรารู้จักกันเนี่ย
จะผลิตในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทถูกกว่าชุดเสื้อน้ำเงินกับชุดแดงชุดแข่งขันปกตินะครับ
อีกสองหมื่นตัวเท่านั้น ต้องรีบซื้อหากันนะ อ่า
ซึ่งเสื้อเขาจะผลิตรอบสองมีข่าวออกมาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนหลังจากนี้

แน่นอนนะครับเพราะว่าก่อนอันนี้เนี่ยเสื้อล็อตนี้เนี่ยเป็นเสื้อที่จะผลิตใช้ ในเกมที่จะฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีทีมชาติ
เมื่อปีที่แล้วตอนไทยเจอไต้หวันแล้วก็โปรเจกต์นี้ถูกพับเก็บไป
ก็เลยกลายว่าของล็อตนั้นเนี่ยได้กลับมารีบมาทำไงแต่ว่าเป็นของคุณภาพนะ
ส่วนไปดูความพร้อมกันบ้างครับ
ทีมชาติชุดนี้ก็ลงซ้อมต่อเนื่องนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
เมื่อวานนี้นะครับนายขจรเจียรวนลผู้จัดการทีมชาติไทยได้นำทีมงาน
รวมไปถึงอุปกรณ์พิเศษที่มีชื่อว่าคาตาเพา
อุปกรณ์เพื่อประเมินความเคลื่อนไหวของนักเตะที่สโมสรชะนำระดับโลกนี้
ซึ่งการนำมาใช้ในครั้งนี้ก็เพื่อให้สตาร์ฟโค้ชได้นำมาประเมินศักยภาพนักเตะตลอดการแข่งขัน
ก็ เป็นเครื่องตรวจเช็คในเรื่องของสมรรถภาพร่างกายนะครับ
ก็ขอบคุณทางผู้จัดการทีมคุณกระจรนะครับได้ได้ส่งทีมงานมานะเพื่อเช็คว่า
Heart rate ของแต่ละคนเป็นยังไง แล้วก็การทำงานในสนามเนี่ยนะครับ
แต่ละคนเนี่ยการเต้นของหัวใจไปที่เท่าไหร่ นะครับ ทำงานหนักไหม
คือ อาจจะโกหกโค้ชได้นะครับว่าว่าว่าฟิตว่า ว่าเหนื่อยแล้วแต่โกหกเครื่องไม่ได้
ซึ่งก็ผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมสุดท้ายของบอลโลกนะครับ
ก็ได้ไปแข่งขันกับทางเวียดนามนะครับก่อนจะบินมาไทย
แพ้เวียดนามไป ศูนย์สอง นะครับ เวียดนามได้ประตูจากเลกอมวินแล้วก็เหงียนวันเกียรตินะครับ
ก่อนที่ซีเรียจะเดินทางมาถึงไทยวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
ซีเรียฟอร์มไม่ค่อยดีซะแล้วนะครับ เจอเวียดนามเผาเครื่องก่อนจะมาเจอกับไทย
ต้องดูแล้วครับว่าเขาออมแรงหรือเปล่าหรือว่าเอาแค่ลองทีมลองผู้เล่นนะครับ
เดี๋ยวต้องติดตามนะไทยก็จะประมาทไม่ได้นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของอีกสองทีมที่เดินทางมาถึงก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ซึ่งทั้งสองทีมก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรตินะครับ
กล่าวว่านี่เป็นรายการอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีรางวัลเป็นถ้วยพระราชทานจากพระมหากษัตริย์
และหวังว่าทุกทีมนั้นจะได้ประโยชน์จากรายการนี้นะครับ
ที่จะได้ทดสอบผู้เล่นใหม่ก่อนทิ้งท้ายว่าอยากจะเจอกับไทยในรอบชิงชนะเลิศ
เพื่อศึกษาการเล่นก่อนพบกันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
นอกจากนั้นนะครับสมาคมฟุตบอลแล้วก็ไทยรัฐทีวีได้จัดนิทรรศการนะครับ
ถึงวันที่ สอง มิถุนายนแล้วก็จะนำไปจัดแสดงที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ สามถึงห้า มิถุนายนครับ
ภายในงานก็มีการจัดแสดงถ้วยพระราชานะครับ
ประวัติของ สี่ ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้รวมถึงรูปถ่ายโค้ชแล้วก็นักเตะทีมชาติไทยขนาดเท่าตัวจริงเลยครับ
ผู้ชนะจะไปตัดสินแชมป์ในวันที่ ห้า มิถุนายนไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทั้ง สี่ นัดนะครับ
พร้อมกับเชิญชวนแฟนบอลร่วมเชียร์ทีมชาติไทยคว้าแชมป์เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปี